ครับเอาเราไปดูเรื่องของการเคลื่อนย้าย
ผู้ป่วยเป็นโรคอ้วนน้ำหนักถึงสามร้อยกิโลกรัม
คุณหมอคุณพยาบาลคุณกู้ภัยก็ช่วยกันเคลื่อนย้าย
จะส่งต่อผู้ป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่น
คุณผู้ชมต้องทำงานกันอย่างทุลักทุเล
เขาใช้เวลากว่าสามชั่วโมงครับ
จึงสามารถเคลื่อนร่างของผู้ป่วยรายนี้ได้ครับ
หนักนะ สามร้อยกิโลนะฮะผู้ป่วยรายนี้อายุเพียงยี่สิบหกปีเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมเขาเป็นโรคอ้วนน้ำหนักมากกว่าสามร้อยกิโลกรั
คุณผู้ชมดูสิฮะก็ต้องนั่งอยู่กับบ้านแบบนี้

คือมันไม่มีเสื้อผ้าที่จะสามารถให้เขาใส่ได้
ซึ่งภารกิจในการเคลื่อนย้ายเนี่ย
ก็เป็นไปอย่างระมัดระวังแล้วก็ท่ามกลางความทุลักทุเล

ในการให้ออกซิเจนแก่ผู้ป่วยก่อนนะ

จากนั้นยกผู้ป่วยขึ้นมานั่งก่อน

ค่ะเพราะว่าเขาจะลุกนั่งเองไม่ได้

แล้วก็ลากออกมาลากออกมาจากบ้านนะ

อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
พอลากมาเสร็จลากไปตามสะพานไปทำ

ซึ่งต้องเสริมความแข็งแรงด้วยแผ่นไม้ซะก่อน

เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเดินทางด้วยเรือต่อไปได้
ไปขึ้นท่ามเรือประมงที่อยู่ใกล้เคียง

ส่งต่อผู้ป่วยคนนี้ไปยังโรงพยาบาลปราจีนบุรีต่อไป
คือทั้งลากเอาลงเรือไปต่อรถกระบะ
ซึ่งนอกจากทีมแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลปรานบุรีแล้ว

รวมเวลาในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยคนนี้แล้วเนี่ย
ชั่วโมงนิดนะฮะต้องใช้คนช่วยกันกว่าสามสิบคน
สุดท้ายภารกิจนี้ประสบความสำเร็จ

หลังจากตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ
แล้วก็วัดค่าออกซิเจนในเลือดของผู้ป่วยแล้วเนี่ย
พบว่าผู้ป่วยมีอาการหายใจที่เหนื่อยหอบมาก
แล้วก็มีปริมาณออกซิเจนในเลือดค่อนข้างจะต่ำ
จึงต้องตัดสินใจเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทันที
เพื่อส่งต่อไปรักษานะครับ
ขณะที่นางประทุมซึ่งเป็นแม่ของผู้ป่วยก็บอกว่า
ลูกชายเป็นโรคอ้วนตั้งแต่อายุเพียงแปดขวบ

จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ
พาไปรักษาที่โรงพยาบาลสิริราช
ตอนนั้นน้ำหนักตัวอยู่ที่สองร้อยสามสิบกิโลกรัมแล้ว
แนวทางการรักษาก็คือว่าต้องตัดกระเพาะให้มันเล็กลง
ลูกชายเขากลัวพาไปแล้วนะลูกชาย
ปฏิเสธผมไม่ขอรับการรักษา คือพอฟังว่าจะต้องผ่าท้องตัดกระเพาะ กระเพาะอะไร

น้ำหนักเขาเพิ่มขึ้นไปอีกเจ็ดสิบกิโล
กระทั่งล่าสุดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ลูกชายเริ่มหายใจไม่ออกแล้ว
เริ่มมีอาการเหนื่อยหอบกินได้น้อยลง
ตัวก็บวมมากขึ้นอาการแย่ลง
ด้วยความเป็นแม่ก็ไม่ไหวและตัดสินใจ

เพราะลูกชายไม่สามารถเดินออกจากบ้านได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับ
และสุดท้ายก็ต้องทำแบบนี้เพื่อเคลื่อนย้ายออกมา
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ไปช่วยเหลือลูกชาย
ออกมาจากบ้านแล้วก็ส่งไปยังโรงพยาบาลได้ประสบความสำเร็จ
น้ำหนักก็สามร้อยกว่ากิโลกรัมทีเดียวนะครับ